รองนักแสดงมากความสามารถอย่างคุณโบสาวิตรีนะคะ
ก็ประกาศความดีใจนี้ผ่าน
ตั้งท้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม

เห็นหัวกับช่วงตัวแล้วก็
ยังไม่มีอะไรโผล่แหลมออกมา นะยังไม่
อาจจะยังไม่เห็นข้างหน้าน้องยังอายอยู่หรือเปล่านะคุณ

เหอคำเดียวสั้นแต่ได้ใจความสื่อความหมายความรู้สึก
คนที่กำลังเป็นแม่ได้ชัดเจนมากเลยค่ะ
ก่อนจะอธิบายเพิ่มเติมว่าช่วงนี้เหมือนหาย
ไม่ได้ไปงานแต่งหรือว่างานอะไรใครเลย
เพราะแพ้ท้องหนักมากตอนนี้สามเดือนแล้วค่ะ
ดีใจฝุดๆซึ่งก็มีแฟนคลับรวมถึงเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการนะคะ
อย่างดีเจเอกกี้แก้มวิชญานี
ร่วมแสดงความดีใจนี้กันอย่างท่วมท้นเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ต้องบอกนะคะว่าสาวโบเองเนี่ย
เธอเพิ่งจะเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา
เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะว่าแต่งงานกับสามีคุณเกรทพรอนันต์เนี่ย
ครบรอบ สาม ปีเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะคะ
เรื่องทายาทเนี่ยจะมาเมื่อไหร่แต่ก็เออปล่อยไปเป็นธรรมชาติละกัน
แป๊บเดียวคุณผู้ชมผ่านไปแค่สิบกว่าวันเท่านั้น

ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็ขอแสดงความยินดีด้วยมากเลยนะคะ
นี่ไงเหมือนเราถามก่อนไงว่าเออเมื่อไหร่จะท้องสิบกว่าวันเอาท้องเลย
อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากท้องให้นักข่าวถามบ่อยๆนะคะจะได้มีจะได้มีแรงใจ